วันนี้ก็มีข่าวดีนะครับเนื่องจากว่าสบคเองก็มีมติผ่อนปลนให้ในเฟสที่สาม
สำหรับกิจกรรมและกิจการที่สามารถที่จะเปิดได้ อะ ค่ะ
ดูกันหน่อยว่ามีอะไรเปิดได้บ้างในส่วนของเคอร์ฟิลล์ก็ลดลงอีกหนึ่งชั่วโมง
เหลือห้าทุ่มถึงตีสามนะครับพลเอกสมศักดิ์รุ่งสิตาครับ
เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาตินะก็ออกมาเปิดเผยภายหลังการประชุมร่วมกับสบคชุดใหญ่
นะก็มีท่านนายกเป็นประธานด้วยนะที่ประชุมสบคเองก็มีมติลดเวลาเคอร์ฟิลล์หนึ่งชั่วโมง
จากเดิมเนี่ยห้าทุ่มถึงตีสี่ก็เป็นห้าทุ่มถึงตีสาม
แล้วก็มีคำถามว่าเดินทางต่างจังหวัดได้หรือยัง

คุณผู้ชมเดินทางข้ามจังหวัดได้แล้วภายใต้ข้อกำหนดของจังหวัดนั้น
อาจจะมีการตั้งด่านคัดกรองตรวจอุณหภูมิอะไรก็ว่ากันไป
เขาต้องการจะให้เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองนะฮะ
ส่วนการผ่อนปลนกิจกรรมและกิจการในเฟสที่สามมีหลายประเภท
ห้างก็เปิดได้โดยการขยายเวลาไปถึงสามทุ่มเดิมให้เปิดแค่สองทุ่ม

อนุญาตให้เปิดศูนย์แสดงสินค้าจัดนิทัศกาลได้
แต่พื้นที่ต้องไม่เกินสองหมื่นตารางเมตรและเปิดได้แค่สามทุ่ม

ร้านเสริมสวยทำสีผมทำอะไรเพิ่มได้แต่ต้องไม่เกินสองชั่วโมงนะครับ
มีคนถามไปทำสวยทำหน้าได้หรือยัง
คลินิกเวชกรรมเสริมความงามเปิดได้
สถานที่ ศักดิ์หรือว่าเจาะผิวหนังสามารถให้บริการได้นะครับ
แล้วก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยด้วย

แล้วก็ไม่อนุญาตให้เปิดกิจการประเภทแบบอาบน้ำอาบอบนวดอันนี้ไม่ได้
รอก่อนรอ ไปก่อน รอ ไปก่อนรอไปก่อนนะ

สถานออกกำลังกายเปิดได้แบบเต็มรูปแบบแล้ว
รวมทั้งเรื่องของโรงหนังเปิดได้แล้ว

แต่ต้องจำกัดผู้ที่จะไป รวมกลุ่มรวมกิจกรรมเยอะนะ
ทั้งหมดทั้งมวลที่บอกไปเนี่ยเริ่มวันจันทร์หน้าคือหนึ่งมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับ
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคบอกว่า
วันนี้ก็มีผู้ป่วยรายใหม่เพิ่มมาสองหลักอีกแล้วครับเหมือนเมื่อวานเลย
รายแต่แต่มันใจชื้นอย่างหนึ่งคือไม่ได้เจอในประเทศ
เป็นคนที่กลับมาจากต่างประเทศทั้งหมดเลยเป็นกลุ่มแรงงานที่กลับมาจากคูเวท
แล้วก็ไปอยู่ในจุดกักตัวของรัฐมีอาการป่วยเล็กน้อยบางคนก็ไม่มีอาการ
แล้วก็วันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มด้วย
สะสมผู้ป่วยในไทยทั้งหมดสะสมที่ สามพันเจ็ดสิบหก รายกลับบ้านไปแล้ว สองพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ราย
ยังอยู่ที่โรงพยาบาลเจ็ดสิบสี่รายแล้วก็เสียชีวิตยังสะสมอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดศพนะครับ